ข่าวนี้นะคะยิ้มเลยค่ะ
คนไทยต้องช่วยกันแบบนี้

เขาเปิดพื้นที่เลยนะคะให้เกษตรกรมามา

ก็เปิดพื้นที่ให้ขายรวมกันไปเลยละกันนะคะ

นายวิเชียรจันทรโนไทยบอกว่าเปิดพื้นที่ให้เลยนะคะ

โคราชไม่ทิ้งกันฝ่าวิกฤตโควิดสิบเก้า

เป็นสินค้าคุณภาพส่งออก
แต่ราคาถูกนะคะ

ปลานินเนี่ยกิโลกรัมละหกสิบบาท
ฟักทองกิโลกรัมละห้าบาทค่ะ

มันเทศถุงละห้าสิบบาท
นอกจากนี้ผู้ว่านะคะบอกว่า
พูดถึงที่มาของงานนี้ค่ะให้เหตุผลว่า
นี่คือการช่วยเหลือกเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
คือช่วงนี้ร้านอาหารก็ปิดโรงแรมก็ลูกค้าน้อย
สินค้าขายไม่ค่อยได้โรงเรียนก็ไม่เปิดการเรียนการสอน
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้เขาไม่สั่ง

และไม่ใช่วันศุกร์นี้วันศุกร์เดียวเท่านั้น
ศุกร์ถัดไปก็จะมีการเปิดพื้นที่
ให้เกษตรกรเอาสินค้ามาขายแบบนี้เช่นเดียวกัน

ที่หน้าสารกลางจังหวัดนครราชศรีมา